ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจก็กำลังตามตัวนะคะ
โจรรายนี้เป็นคนร้ายค่ะถือปืนไปชิงทอง
แล้วบอกเหตุผลในการชิงทองโดยการทิ้งโน้ตเอาไว้นะคะ
โน้ตเอาไว้บอกว่ากำลังเดือดร้อนแม่ป่วยหนัก
ตอนนี้ตำรวจตามไปเจอของกลางแล้วค่ะทิ้งไว้ในป่าค่ะ
คุณผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะคะครับ
นี่คือภาพจากร้านทองในห้างที่พัทยาใต้ชนบุรีเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆค่ะ
เข้ามาแล้วมายื่นกระดาษชิ้นนี้ให้พนักงานนะคะจากจากนั้นพูดอะไรบางอย่างออกมา
หลังจากนั้นก็ควักปืนออกมาคือสั่งให้พนักงานเนี่ย
หยิบทองออกมาให้แต่พนักงานก็คงกลัวด้วยตกใจด้วย
ก็ทำอะไรไม่ทันใจคนร้ายคนนี้นะคะก็เลยเข้าไปหยิบทองเองค่ะ
หยิบมาสองถาดแล้วก็วิ่งออกไปทันทีนะคะ
นี่คือช่วงจังหวะวิ่งออกไปนะคะนี่ค่ะกระดาษแผ่นนั้นอย่างที่บอกค่ะ
เขียนเอาไว้ข้างในบอกว่า กำลังเดือดร้อนแม่ป่วยหนักนะคะ
โน้ตเอาไว้ให้ด้วยนะคะตอนที่คนร้ายหลบหนีออกไปเนี่ยค่ะ
ก็มีคนบันทึกวีดีโอเอาไว้ได้นะคะ นี่นี่ไปดูตอนที่หลบหนีนะคะ ครับ
มีคนถ่ายเอาไว้ได้ทำทองหล่นเส้นหนึ่งด้วย
แล้วก็วิ่งไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขี่ออกไป
แล้วคนร้ายเองเนี่ยทำหมวกกันน็อกตกเอาไว้อีกต่างหากนะคะ
พนักงานร้านทองเนี่ย เล่าให้ฟังบอกว่าเขาเห็นคนร้ายเดินมาป้วนเปี้ยนหน้าร้านหลายรอบเลย
ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายรายนี้ก็เข้ามายื่นกระดาษ
อย่างที่บอกค่ะเขียนข้อความเอาไว้ตอนนี้กำลังเดือดร้อนแม่ป่วยหนัก
แล้วก็ควักปืนออกมาจี้ทองที่คนร้ายเอาไปเนี่ยค่ะ
น้ำหนักรวมสามสิบสี่บาทก็มูลค่าประมาณหนึ่งล้านบาท
นี่คือพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้นะคะ ชุดสืบสวนภาคภาคสองเนี่ย ครับ
ไล่ไล่ไล่ดูกล้องวงจรปิดค่ะก็พบเส้นทางหลบหนีคนร้ายไปทาง
ถนนสุขุมวิทย์มุ่งหน้าที่อำเภอสัตหีบค่ะนะคะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายเนี่ย
หายไปช่วงปากซอยสุขุมวิทแปดสิบห้าห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เดินเท้าเข้าไปในป่าประมาณห้าเมตรก็ไปเจอหลักฐานค่ะ
มีถุงกระสุนบีบีกันด้วยหนึ่งถุงแล้วก็กระเป๋าสะพายสีน้ำตาล
นี่ถาดทอง ถาดทองนะคะแล้วก็มีเสื้อคลุมแขนยาวอีกสามตัว
นี่เอามาทิ้งเอาไว้ตรงนี้ห่างจากริมถนนเนี่ยประมาณห้ากิโลเมตร
เขาเดินเท้าเข้าไปเขาไปเจอหลักฐานต่างเหล่านี้ค่ะ
ก็กระจัดกระจายคือลักษณะเหมือนกับเหวี่ยงโยนทิ้งไปทั่วเลยนะคะ
วงจรปิดของชาวบ้านในระแวกนั้นเนี่ย
ก็ พบว่าคนร้ายเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดตรงเนี้ย

ชาวบ้านบอกได้ยินเสียงสุนัขเห่าแต่ก็ไม่ได้เอกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
จนกระทั่งรู้ข่าวว่ามีคนร้ายเอาของกลางมาโยนทิ้ง

แล้วก็เนี่ยค่ะก็ได้เห็นพฤติกรรมของคนร้ายเพิ่มเติมอีก
เนี่ยค่ะก็จะเป็นหลักฐานเพิ่มเติมให้กับทางตำรวจด้วยนะคะ
ตำรวจเก็บของกลางนะคะไปพิสูจน์หาลายนิ้วมือแฝงของคนร้าย
ก็ยังมีร่องรอยล้อรถมอเตอร์ไซค์ลักษณะว่าถูกเข็นทะลุไปในซอยข้างๆ

ก็บันทึกลงไว้เป็นหลักฐานแล้วก็จะรีบตามจับตัวมาให้ได้โดยเร็วค่ะ
อันนี้คือเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นที่ชนบุรี
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมค่ะที่พระนครศรีอยุธยา
อันนี้วันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ไปคนเดียวเลยค่ะคนร้ายรายนี้ไปที่ห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขาเสนา
กวาดทองรูปภัณฑ์หนัก เก้าสิบห้า บาทก็ประมาณสองล้านแปดนะคะแล้วก็หลบหนีไป
ล่าสุดตอนสามทุ่มเมื่อคืนนี้มีคนเห็นรถมอเตอร์ไซค์
ถูกเอามาทิ้งไว้ที่พงหญ้าข้างทางถนนสายวัดบางปลาหมอวังเวียงค่ะ
เป็นรถมอเตอร์ไซค์สีขาวดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคันนี้ค่ะ
กุญแจเนี่ยยังเสียบคาอยู่เลยนะคะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร
ก็ตอนนี้ตำรวจกำลังไปตรวจสอบหาที่มาของรถคันนี้และสันนิษฐานว่า
คนร้ายน่าจะมาเปลี่ยนรถมอเตอร์ไซค์เพื่อใช้ในการหลบหนีต่อไปค่ะ
จุดเลยนะคะโจรชิงทองที่ชลบุรีแล้วก็พระนครศรีอยุธยาค่ะ